คืนนี้สามทุ่มครึ่งโดยประมาณ

แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะ

ก็จะให้ประชาชนรวมถึงกลุ่มบุคคล
ได้ร่วมกันทำความสะอาดถนนบริเวณรอบท้องสนามหลวง
รวมถึงพระบรมมหาราชวังด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นไปดูกันนะคะว่าเป็นถนนเส้นไหนบ้าง
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
จะเป็นประธานปล่อยขบวนเจ้าหน้าที่
พร้อมรถดูดเลนรถบรรทุกน้ำและรถดับเพลิง
จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เพื่อล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำ
บริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงจำนวน แปด จุด
โดยจุดที่หนึ่งถนนราชดำเนินใน
จากพระแม่ธรณีบีบมวยผมถึงถนนหน้าพระลาน
จุดที่สอง ถนนสนามชัย จากถนนหน้าพระลาน ถึงถนนท้ายวัง
จุดนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
จุดที่สาม ถนนท้ายวัง จากถนนสนามชัยถึงถนนมหาราช
จุดที่ สี่ ถนนมหาราช จากถนนท้ายวัง ถึงถนนหน้าพระลาน
จุดนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
จุดที่ ห้า ถนนหน้าพระลาน จากถนนมหาราชถึงถนนสนามชัย
จุดที่ หก ถนนหน้าพระธาตุจากถนนหน้าพระลานถึงพระแม่ธรณีบีบมวยผม
จุดนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา
จุดที่ เจ็ด ถนนราชดำเนินกลาง จากพระแม่ธรณีบีบมวยผม ถึงสี่แยกคอกวัว และ
จุดที่ แปด ถนนมหาราช จากถนนหน้าพระลาน ถึงถนนหน้าพระธาตุ
เริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที
สำหรับวันที่หนึ่งธันวาคมเปิดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนไว้
ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาในพื้นที่ สิบห้า จุด
แบ่งเป็นในท้องสนามหลวง เจ็ด จุด ประกอบด้วย
จุดที่ หนึ่ง ทางเดินและจุดตั้งเต็นท์จิตอาสาทิศเหนือ ฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จุดที่สอง ทางเดินและจุดตั้งเต็นท์จิตอาสาทิศเหนือ ฝั่งศาลฎีกา
จุดที่สาม ในท้องสนามหลวง จุดตั้งเต็นท์พักคอยรอคิวทิศเหนือ ฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จุดที่สี่ในท้องสนามหลวงจุดตั้งเต็นท์พักคอยรอคิวทิศเหนือฝั่งศาลฎีกา
จุดที่ห้า ทางเดินกึ่งกลางท้องสนามหลวง
จุดที่ หก ทางเดินและจุดตั้งเต็นท์จิตอาสาทิศใต้ฝั่งศาลหลักเมือง
จุดที่ เจ็ด ทางเดินและจุดตั้งเต็นท์จิตอาสาทิศใต้ ฝั่งมหาวิทยาลัยศิลปากร
และโดยรอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังอีก แปด จุดประกอบด้วย
จุดที่ แปด ถนนพระจันทร์ทั้งสองฝั่ง ตั้งแต่ถนนหน้าพระธาตุถึงถนนพระจันทร์
จุดที่ เก้า ถนนราชดำเนินในทั้งสองฝั่ง ตั้งแต่ถนนหน้าพระลานถึงสะพานผ่านพิภพลีลา
จุดที่ สิบ ถนนสนามชัยทั้งสองฝั่ง ตั้งแต่ศาลหลักเมืองถึงหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
จุดที่ สิบเอ็ด ถนนหน้าพระลานทั้งสองฝั่ง
จุดที่ สิบสอง ถนนมหาราชทั้งสองฝั่ง ตั้งแต่ถนนพระจันทร์ถึงถนนท้ายวัง
จุดที่ สิบสาม ถนนราชดำเนินกลางฝั่งขาเข้า ตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงสะพานผ่านพิภพลีลา
จุดที่ สิบสี่ ถนนราชดำเนินกลางฝั่งขาออก ตั้งแต่สะพานผ่านพิภพลีลา ถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
และจุดที่ สิบห้า ถนนราชดำเนินนอกฝั่งขาเข้าและขาออก ตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงลานพระบรมรูปทรงม้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน